คุณผู้ชมใครที่ยังไม่รู้จะเล่นน้ำสงกรานที่ไหน

ก็มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
พร้อมกับกิจกรรมรำวงย้อนยุคแล้วก็เล่นน้ำสงกรานนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ

พาคุณผู้ชมมาที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ณ ลานกิจกรรมศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น
ติดกับถนนข้าวเหนียวขณะนี้มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้เลยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ว่าครับเมื่อสักครู่ที่เพิ่งเสร็จไปรดน้ำดำหัว
อยากให้ท่านผู้ว่าอวยพรนะครับ
อวยพรให้กับชาวขอนแก่น ชาวอีสานแล้วก็ทั่วทั้งประเทศหน่อยครับ ครับ
ต้องขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับ
ชาวขอนแก่นที่อยู่ในภูมิลำเนาในต่างๆนะครับทั่วประเทศไทย
และที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับ
เข้าสู่ในช่วงการเฉลิมฉลองสงกรานต์ในห่วงที่สอง
ซึ่งถือเป็นห่วงการเฉลิมฉลองตามวันประเพณีที่แท้จริงแล้ว
อย่างไรก็ตามครับที่ขอนแก่นนั้นมีการจัดงานประเพณีสงกรานต์สองวิถีครับ
เราสืบสารทั้งประเพณีที่ดั้งเดิมโบราณของเรา
และเนื่องจากว่าจังหวัดเราเป็นจังหวัดที่ทันสมัยนะครับ
เป็น smart city เป็น MICE city เราก็จะยังมีการเฉลิมฉลองแบบรูปแบบที่ทันสมัย
ก็คือการเล่นคลื่นมนุษย์นะครับในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
เรียนเชิญทุกท่านครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ ในการเล่นคลื่นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ในตั้งแต่หกโมงเย็นของวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันซ้อน
ควรจะเข้ามาถึงบริเวณงานประมาณสักไม่เกินบ่ายสามเพราะว่าผู้คนจะเนืองแน่นและแออัดนะครับ
และในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้นะครับผมในนามของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็เพื่อนข้าราชการทุกคนที่มาปฏิบัติหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ขอถือโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ในวันมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ พร้อมทั้งขออัญเชิญพระเดชะบารมี
พระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะครับ
ได้โปรดจงดลบันดาลให้ท่านที่เคารพทุกท่านพร้อมกับครอบครัว
จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ทุกประการนะครับ
แล้วก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมาร่วมกันพัฒนาชาติไทยให้โดดเด่นและยิ่งใหญ่
สืบเนื่องกันต่อไปดังที่บรรพบุรุษของพวกเราได้สร้างกันไว้ครับ
ขออำนวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะครับ
ท่านสมศักดิ์จังตระกุลนะครับขอบคุณมากครับนี่ก็เป็นอวยพรเต็มอิ่มเลยนะครับ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวขอนแก่นด้วยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
และพูดคุยสั้นๆอีกคนหนึ่งนะครับท่านนายก สวัสดีครับท่านนายกครับ สวัสดีครับผม
กิจกรรมต่อไปเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรต่อจากหลังรดน้ำดำ
ครับเสร็จจากพิธีรดน้ำเพื่อขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว
เราก็จะไปต่อที่เวทีลำวงย้อนยุคนะครับ เพื่อที่จะได้ทำพิธีเปิด
แล้วก็จะเป็นการประเดิมสีสันของถนนข้าวเหนียวเป็นกิจกรรมแรกนะครับ

โดยเฉพาะนางรำเนี่ยซุ่มฝึกซ้อมเป็นอย่างดี
แต่ละคนผ่านการคัดกรองอย่างเต็มที่

รับรองว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนานความบันเทิง
แล้วก็เป็นสีสันที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ

เฉพาะเฉพาะวัยรุ่นแต่พอมีลำวงย้อนยุค
ทุกคนรู้สึกเป็นวัยต่างสามารถร่วมมือได้กัน

รำวงย้อนยุคที่จะเกิดขึ้นด้านหลัง

กิจกรรมเวทีรำวงย้อนยุค

ก็เป็นเกาะวิถีอีสานลานฮักลานแพงนะครับ
ที่ประชาชนนอกจากจะมาเล่นน้ำสงกราน

พระพุทธรูปที่อยู่ในพื้นที่

จากทั่วทุกวัดเลยนะครับ

พระพุทธรูปมาให้ประชาชนเนี่ย

นี่ก็เป็นตัวอย่างของวัดศรีจันทร์นะครับ
พระอารามหลวงที่นำพระพุทธรูปเนี่ย
มาตั้งเพื่อให้ประชาชนเนี่ย

บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับ

ท่านใดที่ต้องการมาที่

ขอให้เตรียมความพร้อมกันมาให้เต็มที่เลยนะครับ

ร่วมสร้างสถิติโลกนะครับกับคลื่นมนุษย์นะครับ

คือบรรยากาศทั้งหมดที่จังหวัดขอนแก่น

รายงานสดจากถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ